มาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
ตอนนี้คือต้องบอกว่าตั้งแต่เหนือจรดใต้เลยนะคะ

โดยเฉพาะบางพื้นที่เสี่ยงเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่ม
ไปตรวจสอบกันหน่อยนะคะว่าเป็นจุดไหนอย่างไร
ติดตามได้ในจับตาเตือนภัยค่ะ
สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับ
เช้าวันนี้หลายคนตื่นมาคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลาง
และมีการคาดการณ์ว่าจะหนาวเย็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์นี้
แน่นอนครับในบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวเย็น
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้มีการประกาศเตือนว่ามีหลายจุดละทีเดียวที่ต้องระวังเรื่องของสถานการณ์ฝน

เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนกันก่อนนะครับ
ปรากฏว่าตอนนี้จากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะครับ
เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงจากบริเวณประเทศจีนมีการแผ่ลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับ
วันนี้แผลลงมาค่อนข้างแรงละทีเดียวนะครับ
แล้วก็คาดการณ์ว่าวันสองวันนี้ก็จะแรงสุดในสัปดาห์นี้
นั่นก็หมายความว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ
อุณหภูมิทั่วไทยจะหนาวเย็นกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
โดยพบว่าบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยครับในพื้นที่ภาคเหนือนั้น
อุณหภูมิจะเย็นลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียตนะครับ
อุณหภูมิยอดดอยอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ องศาเซลเซียต
ในขณะที่บริเวณยอดภูครับอุณหภูมินั้นจะค่อนข้างหนาวเย็นเลยทีเดียวนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ
อุณหภูมิพื้นราบก็จะลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคกลางและบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
จากการตรวจสอบอุณหภูมินั้นยังสามารถที่จะลดลงต่อไปได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
นี่คือบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางครับ

ถ้าหากเราดูภาพถ่ายดาวเทียมจะพบว่าขณะนี้เอง
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นมีการก่อตัวของกลุ่มเมฆค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียวนะครับ
กลุ่มเมฆดังกล่าวนี้เป็นการเก็บรวบรวมภาพถ่ายดาวเทียม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมามาจนถึงณขณะนี้นะครับ
พบว่ามีการก่อตัวทั้งกลุ่มเมฆธรรมดาสีขาว
กลุ่มเมฆฝนฝนฟ้าขนองสีเหลืองสีแดงปกกลุ่มเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
กลุ่มเมฆฝนเหล่านี้มีการคาดการณ์นะครับว่าจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สี่ครับ
พื้นที่ไหนบ้างต้องรับมือติดตามดีนะครับ
ช่วงวันที่ หนึ่งถึงสอง เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลนะครับ
ส่วนวันที่ สองถึงสี่เนี่ยนะครับประกอบไปด้วยบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่นะครับ
โดยปัจจัยสำคัญก็คือเรื่องของหย่อมฝนที่เกาะตัวในบริเวณดังกล่าวนะครับ
รวมไปถึงมรสุมฤดูหนาวที่แรงขึ้น
นอกจากจะส่งผลต่อสถานการณ์ฝนแล้วสถานการณ์คลื่นครับก็ไว้วางใจไม่ได้
เพราะว่าตอนนี้เองคลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตรในฝั่งอ่าวไทยนะครับ
เรือที่จะออกเดินเรือควรที่จะเพิ่มความระมัดระวัง
โดยเฉพาะเรือที่มีความยาวน้อยกว่าเก้าเมตรควรที่จะงดออกจากฝั่งครับ
นี่คือทั้งหมดที่ต้องมาย้ำเตือนกันสำหรับใครที่จะวางแผนเที่ยวในวันหยุดยาวนี้นะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ